ไปดูบรรยากาศของการเดินทางกันบ้างนะครับ
ไม่ว่าเป็นเหนือเป็นอีสานเป็นใต้

รถเต็มถนนไปดูแถวบางปะอินกันก่อน
บางปะอินมันจะแยกเป็นสองช่องทางได้

หรือว่าจะไปอีสานก็ได้นะครับ
เราไปดูที่ถนนบางปะอินนะฮะที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
สภาพการจราจรบนถนนตรงนี้ก็คึกคักครับ
ทั้งที่พหนโยธินสายเอเชีย

ประตูแยกสู่ภาคอีสานและภาคเหนือ
ปรากฏว่ารถออกจากกรุงเทพกันเยอะ
และรถที่มาจากภาคตะวันออก
มาผ่านทางต่างระดับบางปะอินตรงนี้

และหลังจากนั้นก็จะแยกไปเหนือไปอีสานกันนะฮะ
ส่วนฝั่งที่มุ่งหน้าไปภาคอีสานนะฮะ
ก็เปิดเส้นทางพิเศษสามกิโลเมตร

เพื่อเลี่ยงการซ่อมสร้างจุดกลับรถนะครับ
ว่าในช่วงเย็นวันนี้คุณ สิบสอง เมษายน

ปริมาณรถจะเต็มถนนเลย

ส่วนที่นครราชศรีมาโคราช ค่ะ

เนี่ยจริงคนรถเยอะมาก
ตรงวังน้อยที่อยุธยายาวมาจนถึงมิตรภาพสระบุรีนะคะ

อย่างแถวปากช่องตรงกลางดงเลยนะ
หลังจากขึ้นเนินกลางดงมาแล้วเนี่ยรถก็ เต็ม ทุกช่องทาง โอ้ โห

ทำใจว่าทำความเร็วไม่ได้

และใจเย็นกันไว้ใจร่มกันไว้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วพอลงเนินบันไดม้ามา
ก็จะทำความเร็วได้เพิ่มขึ้นหน่อยนึงนะคะ
ใครที่ผ่านสายนี้เขาจะบอกเลย
คือมีคนที่มาจากแบบทางชนบุรีด้วยนะ
เขาบอกว่าเนี่ยขับมาเนี่ยมาตั้งแต่ตีหนึ่งนะ

จากชลบุรีจะไปหนองคายเจ็ดชั่วโมงกว่าแล้ว ครับ

แล้วคิดว่าน่าจะถึงแหละสองทุ่มของวันนี้ละมั้ง
แหมถ้าเกิดว่านับเวลาดูนี่ ยี่สิบ ชั่วโมงเหรอคะ?

กรุงเทพขอนแก่นช่วงสงกรานต์เนี่ย สิบสอง ชั่วโมง อ๋อ

มาที่ปราจีนบุรีนะฮะสภาพการจราจร
บนถนนสามศูนย์สี่มุ่งหน้ากบินบุรีนครราชศรีมานะครับ

ตำรวจทางหลวงจุดบริการประชาชนศรีมหาโพธิบอกว่า
มีรถของประชาชนที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ
เยอะมากตั้งแต่ช่วงสองทุ่มนะฮะของตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด

ตำรวจได้ปิดทางแยกบริเวณสัญญาณไฟเพื่อระบายรถทางตรง
ทำให้รถไม่มีการสะสม
คาดว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้

นะฮะ นี่เมื่อกี้เห็นคุณพูดถึงเจ็ดวันอันตรายใช่ไหม อยากให้ดูยอดครับ

ค่ะเพราะว่ายอดของวันแรกก็คือเมื่อวานนะคะ
วันแรกของการรณรงค์เนี่ยออกมาแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะ
เมื่อวานนี้วันแรกเกิดอุบัติเหตุ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง
มีผู้บาดเจ็บ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย แล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ศพนะคะ
เจ็ดสองเจ็ด เดี๋ยว บางคนบอกเอาเลขนี้ไป ซื้อลอตเตอรี่ดีไหม ใช่ เนี่ย สองเจ็ดแปด

จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือพัทธลุง สิบสี่ ครั้ง
แล้วก็จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด
มีปฐุมธานีเพชรบูรณ์แล้วก็เลยสองศพนะคะ
จังหวัดที่ผู้บาดเจ็บสูงสุดก็คือพัทธลุงค่ะ สิบแปด คน
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุก็เรื่องของการขับรถเร็ว
รองลงมาก็เป็นตัดหน้ากระชั้นชิด
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดื่มแล้วขับนั่นเองนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกเลยนะ
สาเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของการขับรถเร็ว

ดังนั้นทำยังไงต้องกำชับค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจะต้องเข้มข้น

เราก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
สำหรับผู้ขับขี่ที่ใช้ความเร็วเกินกำหนด

ขับมาเนี่ยไม่คาดเข็มขัดอันนี้ไม่ได้

เพื่อเป็นการลดความสูญเสียจากการบาดเจ็บ
แล้วก็ความเสียหายจากที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุด้วย

ดังนั้นค่ะการรณรงค์อีกหกวันที่เหลือ
ต้องระมัดระวังเราอยากให้ตัวเลขลดลงน้อยมากที่สุด

ขับรถเร็วขับรถตัดหน้ายังเป็นสาเหตุอยู่

ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงเทศกาล สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเมาแล้วขับด้วยนะครับ